คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่ศรีสะเกดค่ะมีคน
ร้ายก่อเหตุงัดบ้านของชาวบ้านแล้วก็เข้าไป
แต่ประเด็นสำคัญของคดีนี้ก็คือตรวจสอบหนึ่งปีย้อนหลัง
ผู้ก่อเหตุคนนี้ งัดบ้านชาวบ้านมาแล้ว
เก้าสิบแปดหลัง จริงค่ะพี่อุ๋ยเก้าสิบแปดหลังแล้วทำไมยังจับไม่ได้สักที
ตำรวจบอกว่าอ๋อมันไม่มีหลักฐานแต่เหตุการณ์ล่าสุดนี่ไง
มันมีหลักฐานแล้วมันมีภาพจากกล้องวงจรปิด นี่นะคะ โอ้โหตายแล้ว
เป็นร้านขายของชำบ้านหลังหนึ่งในตำบลสำรงอำเภออุทุมพรพิสัย
จังหวัดศรีสะเกดห้าทุ่มสิบแปดเมษายนคนร้ายก็ย่องไปขโมยของอะนะคะ
ภาพนี้เป็นหลักฐานสำคัญค่ะที่ตำรวจสพอุทุมพรพิสัย
ก็สามารถจับตัวผู้ก่อเหตุได้ นายปิติพงศ์หรือในเป้
ผู้ก่อเหตุคนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ตำรวจไปจับกลุ่มตอนเขาเดินเล่นอยู่ในวัด
วัดบ้านยางเอือด แต่พอในเป้เห็นตำรวจปุ๊บ
วิ่งเลยสุดท้ายถูกจับได้ในที่สุดนะคะ
อ้าวมีข้อหาเพิ่มไปอีกเพราะว่าค้นตัว
เจอยาเสพติด ยาบ้าอยู่ในกระเป๋าอีกสามเมตรค่ะ
สุดท้ายยอมรับว่าก่อเหตุจริงมีประวัติก่อเหตุโชคโชน
ลักทรัพย์ในยามวิการหลายครั้ง
พ้นโทษออกมาก็ไม่สำนึกก่อเหตุซ้ำอีก
จับได้บ้างจับไม่ได้บ้าง
เงินที่ได้มาทรัพย์สินที่ได้มา
ก็เอาไปแลกยาเสพติดทั้งนั้นเลยนะคะ
ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ผู้ก่อเหตุเขาชำนาญมากคุณผู้ชมในการก่อเหตุ
เพราะว่าอย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไป
ย้อนดูประวัติหนึ่งปีที่ผ่านมา
ก่อเหตุงัดบ้านขึ้นบ้านไปขโมยของชาวบ้านเขาเนี่ยนะ
หลังแล้วนะคะอีกสองหลังครบร้อยอะ
จะทำลายสถิติหรือยังไงคะเอาให้ครบร้อยหรือยังไงคะ

ไม่ทันค่ะโดนจับ ชาวบ้านเดือดร้อนครับ
ตำรวจบอกว่าที่ผ่านมาคือไม่มีหลักฐานพี่อุ๋ย
แต่ว่าล่าสุดมันมีไงคะก็เลยเนี่ยนำมาซึ่งการไปจับกลุ่ม
ทรัพย์สินที่ได้ส่วนใหญ่ก็ได้เป็นเงินสด

เครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือ
น้ำอัดลมยังขโมยเลยค่ะ พระเครื่องก็เคยขโมยได้ไป
ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่ศักดิ์ชายก็บอกว่า
ผู้ก่อเหตุเคยติดคุกเรื่องของคดียาเสพติด
ที่ผ่านมาผู้ใหญ่ใช้คำนี้ค่ะ
เดินสายขโมยของชาวบ้าน
เดินสายขโมยหลายต่อหลายครั้ง
แต่แหมไม่เคยมีครั้งไหนที่มีหลักฐาน
ครั้งนี้หลักฐานมันชัดแล้วตำรวจจับตัวได้แล้วค่ะ
เหตุการณ์ล่าสุดนะคะที่มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

เจ้าของชื่อว่านางนารินเล่าให้ฟังว่าตัวคนร้าย
ได้บุหรี่ได้เหล้าได้น้ำยาปรับผ้านุ่มไป
แล้วหลังจากก่อเหตุที่ร้านเธอไปงัดบ้านต่อนะคะ

เจ้าของบ้านหลังนั้นบอกว่าในเป้ได้โทรศัพท์มือถือไป

เป้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมาก

ถ้าปล่อยไว้ไม่รู้จะไปก่อเหตุบ้านไหนอีกนะคะ

โดยเฉพาะบ้านหลังไหนที่มีเด็กอยู่มีผู้หญิง

ตำรวจสพอุทุมพรพิสัยบอกว่าสำหรับ

หาบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
ลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน
โดยใช้รถจักรยานเป็นยานพาหนะ
อันนี้มันก็แค่สามข้อหาใช่ไหมคะแต่ถ้าเจ้าทรัพย์
หรือว่าบ้านหลังไหนที่เคยถูกในเป้
งัดบ้านขึ้นบ้านไปขโมยของมาร้องทุกข์ได้เพิ่มค่ะ
มาร้องทุกข์ไว้เพิ่มที่สพอุทุมพรพิสัยนะคะ
แรกสิบสองวันแล้วก็จะขยายผลนะคะ
เพื่อติดตามทรัพย์สินของผู้เสียหายนะคะ
ก็อาจจะถ้าเกิดใครได้รับความเสียหายก่อนหน้านี้
สงสัยว่าในเป้นี่แหละก็ไปหาตำรวจได้
สพอุทุมพรพิสัยค่ะแล้วใครรับของโจรไปเดี๋ยวโดนข้อหาเพิ่มอีกนะ
ตำรวจจะขยายผลไปใครรับซื้อของจากในเป้ต่อไปอย่างนี้ค่ะ
กว่าจะจับได้นะ โอ้มันจับยากมากเลยนะโจรแบบนี้
ต้องรอให้แบบมีกล้องวงจรปิดกันเห็นเห็นถึงจะรู้ว่าใครอย่างเงี้ย